ไปเที่ยวทะเลโดนเทได้ไง
ที่บอกว่าโดนเทเพราะอะไรรู้ไหมเขาไปเที่ยวเกาะสาก ครับ
เกาะสากที่พัทยาเนี่ยคุณผู้ชมหูย
เอาจริงนะคือมันเป็นค่อนข้างเหมือนกับเป็นเกาะส่วนตัว

ปรากฏว่าพอถึงเวลานัดตอนเย็นน่ะ
นัดเอาไว้นะว่าเดี๋ยวจะมารับตรงนี้

นักท่องเที่ยวรัสเซียเขามากันเป็นครอบครัว

แล้วเขาจะเรียกเรือเองก็ไม่ได้
ไม่ได้หรอกเพราะว่าตอนแรกก็จ้างมา
ทำไมมาส่งฉันแล้วขากลับหายไปไหน

โอ้โหเห็นไหมเด็กลงมาแล้วนี่ ครับ

ใช่มากันหกคนผู้ใหญ่สี่เด็กสอง
กลับเข้าฝั่งพัทยาที่แหลมบารีไฮได้แบบปลอดภัยนะ
สองทุ่มแล้วอะใช่ค่ะนี่เป็นเรือของเจ้าหน้าที่นะ ครับก็ดึกแล้วนะ
คุยกันถามนักท่องเที่ยวหน่อยเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวานเนี้ย
มาที่แหลมบารีไฮแล้วก็ซื้อตั๋วเรือจ้างเป็นบริษัทหนึ่งนะ
ไปเกาะสากเกาะสากเนี่ยมันเหมือนกับเกาะส่วนตัวค่ะ
เขาจะมีเวลากำหนดไงว่าให้ไปเที่ยวได้เวลานี้ถึงเวลานี้
ก็เลยออกเดินทางตอน สิบเอ็ด โมงแล้วเดี๋ยวจะกลับนะ ห้าโมงเย็นนะ
เพราะเกาะสากอยู่ใกล้คุณจากแหลมบาลีไฮไปแป๊บเดียวนะฮะ
แล้วก็นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็ใช้วิธีแบบนี้คุณแวะไปเที่ยวแป๊บเดียว
ใช้เวลาแค่ครึ่งวันแล้วเดี๋ยวตอนเย็นก็กลับเข้าฝั่ง ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้พอใกล้ก็จริงเที่ยวแป๊บเดียวก็จริง
แต่ตอนขากลับเนี่ยไม่ได้มีเรือมารับกลับเข้าฝั่ง
ใกล้ของคุณนี่ว่ายน้ำกลับมาได้ไหม ไม่ได้ ครับ
มันไหว้กลับมาไม่ได้อยู่แล้วคุณผู้ชม เออ ว่ายไม่ได้
ดังนั้นค่ะทีนี้อ้าวห้าโมงแล้วถึงเวลานัดตอนเย็นแล้ว
ไหนเรือที่จะมารับก็ไม่มารอรอ
เรือไม่มาสักทีมืดแล้วด้วยกลัวแล้วด้วย
ทำยังไงดีมีเด็กอยู่ด้วยนะคะทีนี้กลุ่มนักท่องเที่ยวเนี่ยเลย
พยายามติดต่อขอความช่วยเหลือจนเจ้าหน้าที่ไปช่วย
แล้วก็พานั่งกลับมาทางฝั่งได้ นักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเขาบอกว่า
เอาจริงนะผมผิดหวังผิดหวังการท่องเที่ยวรอบนี้มากเลยอะ
เพราะว่าเกาะสากอะถ้าเกิดว่าพูดถึงความสวยงามอะ
สวย อัน นี้ยอมรับเลยแต่ทำไมการบริการของบริษัทเรือเนี้ย สวย ฮะ
มันสร้างความเสียหายนะกลุ่มผม ดูเหมือนกับไม่ปลอดภัย
ก็เลยพาครอบครัวนี้เนี่ยนะคะส่งกลับที่พักเพราะว่าทุกคนเนี่ย
ก็อ่อนล้าอ่อนแรงเพลียกันหมดแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวจะรอสอบปากคำเนี่ย
ช่วงสายสายของวันนี้หลังจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกเรือโดยสารนะ
มาคุยมาทำความเข้าใจกันต่อไป ใช่ เออก็ต้องเรียกสิฮะ เพราะเขาบอกว่า
มันอาจจะเกิดขึ้นบ่อยนะแบบนี้ทิ้งเทนักท่องเที่ยวนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการทำลายภาพลักษณ์เมืองท่องเที่ยวเป็นอย่างมากส่วนใหญ่เนี่ย
จะทิ้งไว้ที่เกาะล้านมากกว่าเกาะสากเกาะสากไม่ค่อยจะเกิดขึ้น
นี่ไงเพราะว่าอะไรอย่างที่บอกเกาะสากเรื่องที่พงที่พักมันมันเปลี่ยว
มันไม่มีที่พักไง มันไม่มีมันเกาะส่วนตัวของเขานะฮะ
แค่ขึ้นไปเที่ยวเล่นแป๊บเดียวแล้วถึงกลับแต่ว่าเทกันได้ยังไง
คุณผู้ชมเรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบ ถูกต้องค่ะแล้วก็มีความคืบหน้าด้วยนะ
เพราะว่านักข่าวของเราไปที่ท่าเรือแหลมบาลีไฮเลยค่ะไปเจอเจ้าของเรือสปีดโบ๊ท
ลำนี้นี่แหละที่หาว่าแบบอ้าวลำนี้ทำไมคุณถึงเทนักท่องเที่ยวแบบนี้
ไปคุยกับนายชนันชนันทวัฒน์ สุวรรณรังนะคะก็บอกว่าอ๋อเดี๋ยวฟังผมก่อนนะ
ผมจะบอกว่านี่มันคือความเข้าใจผิด
ผมไม่ได้ทิ้งนักท่องเที่ยวอย่างที่เป็นข่าวผมไม่ได้ทิ้งไม่ได้เท
นี่ผมอะนะทำอาชีพนี้มาเป็นสิบสิบปีแล้วผมมีเรือหลายลำ
ผมไม่เคยทำแบบนี้กับนักท่องเที่ยวเลยคือนักข่าวฟังนะ
ผมจะเล่าให้ฟังตอนนั้นเนี่ยห้าโมงเย็นใช่ไหม
ไปรับไปรับตามจุดนัดพบก็จริงแต่ว่าผมไม่เห็นนักท่องเที่ยว
ครอบครัวรัสเซียครอบนี้ครอบครัวนี้อยู่ที่ชายหาดเลย
ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาอยู่ที่ไหนตอนนั้นผมก็รออยู่
แล้วพอเอิญว่าเรือผมเนี่ยที่จะรับกลับ เข้าฝั่ง ที่ เอ่แล้วเกี่ยวกับเรื่องกรณีต่างๆต่อไปหลังจาก นี้เรา
พัทยาเนี่ยไม่ได้มีแค่ครอบครัวนี้ครอบครัวเดียวไง
ยังมีกลุ่มอื่นด้วยรออยู่เกือบสิบนาที

เขาเริ่มโวยวายแล้วว่าอ้าวทำไมไม่กลับสักทีทำไมไม่กลับสักที
รออะไรอยู่ คือเขาก็จะยืนยันว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้
ไม่มาตามเวลานัดหมาย ใช่เพราะว่ารออยู่ที่จุดนัดหมาย
แล้วไม่เจอรออยู่สิบนาทีก็ไม่มาดังนั้นผู้โดยสารคนอื่นอื่น
เรือเนี่ยเขาก็โวยวายทำให้เรือต้องรีบพาผู้โดยสารเนี่ย
กลับฝั่งก่อนยืนยันเลยนะไม่ได้ทิ้งนักท่องเที่ยว ครับ เราไม่มีเจตนาที่ว่า ทิ้งแขกครับ เรามีเยอะที่ไปส่งก่อร้านแขกเรากลับห้าโมงพอถึงเวลาห้าโมงเนี่ยเรือเราได้ไปรับกลับแล้วแต่แขกอะ มันไม่ได้อยู่ที่หาด โดยไปอยู่ตรงไหนเราเราไม่ทราบแล้วเรามีแขกที่หาดอื่นมาด้วย จากหาดเทียนมาด้วย แล้วก็รอจนเกือบสิบนาทีแล้วอะแล้วก็แขกไม่มา แล้วเราก็มีเรือหลายลำ
จำเรือไม่ได้หรือเปล่าเราไม่แน่ใจ เหตุผลนะนะคะ แต่ว่าเอ๊ะมันจะมี วิธีการแก้ไขปัญหายังไงได้บ้าง ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวไม่ครบเอาแล้วจะ ออกเรือได้ไหมหรือว่ามีเรืออีกลำนึงมา standby รอเพื่อรับกลุ่มนี้กลับ ไป เออ เออ เออ ครับอะฮะใช่ครับ เออใช่เออ เพราะว่านักท่องเที่ยวที่ไปเนี่ย กับกลับเนี่ย จำนวนมันไม่เท่ากัน เอออันนี้ต้องมีการชี้แจงกันนะสำหรับหน่วย งานที่ดูแลเรือสปีดโบ๊ทเหล่านี้นะครับ ค่ะ